อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเมาอีกเหมือนกัน
แต่ว่าคราวนี้อาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนหนุ่มคนสักครู่นี้

คือต้นสายปลายเหตุเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาตัวเอง
ไปอยู่ในเหมือนคล้ายกับท่อประปา
เป็นช่องปล่องท่อประปาค่ะ

คือคนไม่น่าเข้าไปได้แต่เขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น
ติดอยู่นานก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะเอาตัวเขาออกมาได้
แต่ถึงเอาตัวออกมาได้ก็ปรากฏว่าเขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผู้ที่ไปติดอยู่ในปล่องอันนี้ค่ะ
เขาก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักแล้วก็มีอาการหลอนด้วย

คลิปนี้เป็นขณะเป็นจังหวะที่พลเมืองดีแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนที่ตัวติดอยู่ในช่อง
ที่เป็นปล่องตั้งท่อประปาแล้วก็ท่อระบายน้ำนะคะ
อยู่ชั้นสองภายในแฟลต์ตำรวจ
ซึ่งแฟลต์นี้สูงห้าชั้นและยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อยู่ข้างสถานีตำรวจนครบานบางบอนค่ะ

พอช่องมันเล็กมากอะห้าสิบกว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยมันก็ช่วยเหลือลำบากอะค่ะคนก็ไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปช่วยได้ก็ต้องพยายามช่วยกันดึงช่วยกันพยายามทำทุกวิถีทางอะนะคะสุดท้ายแล้วมันทำอะไรไม่ได้
นอกจากต้องทุบ กู้ภัยก็เลยตัดสินใจทุบปูนบริเวณนั้น
แล้วก็เอาตัวเขาออกมาได้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงอะค่ะโอ้โห
ออกมาเสร็จก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้เอง
ทราบชื่อก็คือนายหาดเริกชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวสุรินทร์นะคะอาชีพเนี่ยเป็นช่างซ่อมเฟอร์นิเจอร์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงไปในพื้นที่เกิดเหตุด้วย
ก็เห็นว่าโดยรอบเนี่ยมันมีการเอาแผ่นสังกษีมาทำเป็นรั้วล้อมรอบ
เพื่อไม่ให้คนภายนอกเข้ามีแค่คนงานก่อสร้างเท่านั้นแหละ
อยู่ในพื้นที่แฟลต์ส่วนด้านหน้าแฟลตก็ติดกับถนนเอกชัย

ใช่ค่ะแต่ว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แผ่นสังกษีเนี่ยถูกดึงออกจากเสารั้ว
ซึ่งเข้าได้แค่ทางเดียวเข้าได้แค่คนเดียว
ใช่จุดที่ในหาดลงไปค่ะ
มันคือปล่องเอาไว้ติดตั้งท่อประปาแล้วก็ท่อระบายน้ำ
แล้วข้างในมันมีท่อด้วยไงใช่ไหมใช่ ค่ะคือมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่ามันเข้าไปไม่ได้
ทีนี้ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลัดตกลงไปหรือว่าหรือว่าอย่างไรนะคะ
แต่คือถ้าจะตั้งใจเข้าไปเองมันก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้
ซึ่งปล่องนี้มันก็อยู่ติดกับซิงค์ล้างจานที่อยู่หลังระเบียงห้อง
สูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรค่ะถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่เข้าไปช่วยเหลือนายหาดเป็นคนแรกเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังเราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
อ่านะครับก็ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า ได้ยินเสียงคนร้องออกมาจากอาคารนะฮะ
ก็เดินเข้าไปดูเข้าไปกับน้องชายเพื่อหาต้นเสียงนะครับ
เขาก็หาจนมาถึงชั้นสองแล้วก็พบว่ามีคนติดอยู่ในปล่องที่เป็นปล่องท่อประปา
ขนาดมันจะเล็กมากประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ
อ่าก็พยายามช่วยกันดึงขึ้นมานะแต่ดึงไม่สำเร็จ
เนื่องจากลำตัวตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยติดอยู่ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มานะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็พยายามช่วยดึงในหาดออกมา
แต่ก็ดึงไม่ได้เช่นกัน จนที่สุดแล้วเลยตัดสินใจใช้ค้อนปอนทุบปูนบริเวณดังกล่าว
แล้วก็นำตัวในหาดออกมาซึ่งต้องใช้เวลาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นก็ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วฮะ
ในหาดก็เสียชีวิตอ่าเนี่ยครับ
เป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มนะครับ
ได้ยินเสียงรั้วสังกษีแฟลต์ดังก็ออกมาดู เห็นว่าในหาดเนี่ย
กำลังดึงรั้วสังกษีออกแล้วก็มุดเข้าไปในแฟลต์
แล้วเดินขึ้นไปบนห้องที่เกิดเหตุสามีของเธอก็ถามนะตอนนั้นว่าเสียงอะไร
เธอก็บอกว่ามีคนเข้าไปในแฟลต์สามีก็เลยบอกคนงานก่อสร้างแฟลต์
ที่มาเล่นสนุกเกอร์อยู่นะบอกว่าหากมีอะไรให้ช่วยเหลือก็ให้บอกนะ
แต่ผ่านไปไม่นานก็ได้ยินเสียงของนายหาดเนี่ยร้องเสียงดังว่าโอ๊ยเนี่ยนะ
ก็เสียงเนี่ยดังออกมาจากห้องที่เกิดเหตุก็เลยขึ้นมาดูกับสามี
พบว่าลำตัวส่วนล่างของในหาดเนี่ยตกลงไปอยู่ในปล่องที่เกิดเหตุ
ก็ตกใจว่าเอ้าคือลงไปได้ยังไงลงไปตอนไหนแบบไหนอะไรยังไง
ก็มีในหาดนั่นแหละตอนนั้นแค่บอกแค่ว่าให้ช่วยดึงเขาขึ้นไปหน่อย

ก็ช่วยกันจับเอาแขนเขาเกาะตรงนี้ให้เขาถีบขึ้นมา
แต่เขาไม่มีแรงเขาบอกเอาออกไม่ได้
เขาบอกไหมครับว่าเขาเข้าไปทำไมครับไม่ได้บอก

ได้แต่บอกว่าเอาออกหน่อยช่วยหน่อย
ก็งงว่าเขาลงไปยังไงท่าไหน
อยู่ดีทำไมเปิดประตูลงไปประตูมันก็เหล็กอะ
ก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับก็จำอยู่
เพราะว่าเราเป็นคนขึ้นมาแรก
ค่ะเพราะตอนเรามาเขายังไม่เสียชีวิตเนี่ย
คือปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นปล่องของท่อประปา
เขาก็จะเอาปูนเนี่ยโบกเอาไว้ให้เป็นลักษณะเหมือนกับ
เป็นผนังเพื่อให้ดูสวยงาม
แล้วก็จะมีประตูเปิดปิดได้ เอาไว้สำหรับมีเหตุอะไรต้องซ่อมต้องอะไร ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าในหาดอะ เปิดประตูแล้วก็มุดเข้าไปทำไม พอคนมาเห็นอีกทีคือติดอยู่ติดค้างอยู่แล้วก็ขึ้นมาไม่ได้ ค่ะ
คือติดอยู่ครึ่งเดียวคือครึ่งล่างอะนะคะเหมือนครึ่งล่างมันติดอยู่แล้วก็ออกมาไม่ได้ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามนายสรายุทธบุญเฉลิม

ฟังบอกว่าประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยได้รับแจ้งมาว่ามีคนเมาอยู่หลังสอนอบางบอน
ก็ไม่ได้คิดอะไรผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้รับแจ้งมาอีกบอกว่าให้ไปช่วยเหลือคนติดซอกตึกที่อยู่ใกล้ๆกับสนบางบอน
ก็เลยรีบไป พอไปถึงก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปเลยนะคะ
ชาวบ้านกำลังช่วยเหลือในหาดอยู่
ซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนายหาดหมดสติคาอยู่ในปล่องแล้ว
แต่ว่ายังมีสัญญาณชีพก็เลยรีบทำการช่วยเหลือ
เริ่มจากจับที่บริเวณคอเพื่อไม่ให้หัวดิ่งลงด้านล่าง

แต่ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ได้ค่ะ
เลยตัดสินใจทุบปูนเพื่อเอาตัวออกมาให้เร็วที่สุด
เพราะว่าถ้าไม่รีบเนี่ยนายหาดอาจจะเสียชีวิตได้
พอตัวออกมาได้ก็รีบปั๊มหัวใจนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนายหาดก็ไม่ฟื้นแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ญาติของนายหาดเนี่ยก็มา
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือในหาดเมา
แล้วนายหาดเองก็มีโรคประจำตัวคือโรคลมชัก

วันไหนไม่ได้ดื่มจะมีอาการชักเกร็ง
แล้วก็มีอาการประสาทหลอนร่วมด้วย
ก่อนเกิดเหตุนายหาดเนี่ยถูกตำรวจนำตัวมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เพราะว่าเมาแล้วอลวาดพยายามจะปีนเข้าบ้านคน

มีคนเมาอยู่หลังสอนอบางบอนคือในหาดนี่แหละ
แล้วญาติเขาเนี่ยก็คือถูกตำรวจโทรเรียกบอกให้มารับตัว
ทีนี้พอญาติกำลังจะมาถึงที่สอนอปรากฏว่านายหาดหายตัวไปค่ะ
ตำรวจก็เข้าใจว่าเออญาติคงมารับตัวกลับไปแล้วมั้ง
แล้วก็ติดอยู่ในปล่องจนต้องร้องโอดโอยให้คนมาช่วยเหลือ
ซึ่งในฐานะกู้ภัยเขาบอกว่า
ตั้งแต่เป็นกู้ภัยมาเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไม่รู้จริงคาดเดาไม่ได้จริงว่าลงไปได้ยังไง

แต่ว่าก็ได้ยินแค่บอกว่าในหาดมีอาการหลอน
กลัวว่าจะถูกตำรวจจับก็เลยอาจจะพยายามหนีทุกวิถีทาง อืม เห็นตำรวจว่าเขาหนีเขามีคลุ้มคลั่งว่ามีคนจะทำร้ายเขาจะฆ่าเขา ทำไมต้องหนีลงไปในปล่อง เล็กๆขนาดนั้น ใช่ ถ้าไม่หนีตรงนั้นก็คือจะต้องโดดออกหน้าต่างผมว่าตกมาก็ ก็ก็เกือบตายแล้วเพราะต้อง สองชั้น ครับ ถ้าติดไฟกำแพงก็ว่าไปอย่างอันนี้ลงไปในท่อที่มันไม่สมควรจะลง มันแค่ขาลงไปมันก็ อืมอืม อืม
แล้วอันนี้เขาก็ยังเสือกตัวลงไปได้ผมคิดว่าเขายังรอดอยู่นะครับ
เขายังมีสติอยู่ มาเสียชีวิตได้ยังไงครับผม
เสียชีวิตน่าจะเบื้องต้นแกก็พับร่างพับแล้วก็
คอคอหงายมาอย่างนี้อยู่ท่านี้ตลอดเอวพลิกบิด
ผมว่าน่าจะหายใจไม่ออกเพราะคนเราพี่ต้องมันจะหายใจยากครับ
เพียงแต่บอกว่า คุ้มข้างเหมือนจะมีคนตามฆ่าตามทำร้ายร่างกายพวกนี้ครับ
หลอนมันประสาทหลอนนะครับ

เขาน่าจะเป็นโรคแอลกอฮอลิซึมด้วย
ตื่นเช้ามาต้องได้ดื่มเหล้าถ้าไม่ดื่มเหล้าก็ชัก

พอไปถามตำรวจสนบางบอนตำรวจก็พูดเหมือนกันเลยนะคะว่า
คือตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีคนเมาอารวาสพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง

ก็เลยให้มาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็ประสานให้ญาติมารับตัว
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หายตัวไปค่ะ
ซึ่งสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของนายหาดเนี่ย
แพทย์โรงพยาบาลสิริราชบอกว่า
เกิดจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากถูกกดทับที่สวงอก
ซึ่งครอบครัวก็จะนำศพของนายหาดไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่าก็ความจริงตำรวจก็ให้ญาติมารับตัวแล้วล่ะ
ใช่ไหมแต่อาจจะด้วยความเมาด้วยอะไรด้วยก็กลัวตำรวจ

ปล่องเห็นประตูเห็นหน้าต่างอะไรเปิดได้ก็คงหนีไปเรื่อยนะครับ